ภัยสังคมอีกหนึ่งเรื่องเดี๋ยวนี้โจรขโมยทุกอย่าง
บางทีมีผู้รับเหมาก่อสร้างก็ไปก่อสร้างบ้านในสายงานก่อสร้าง
ก็มีเอาเตรียมประตูห้องน้ำกับวงกบนั้นไปเตรียมก่อสร้างเอาไว้ ติด
เตรียมจะไปติดตั้งสุดท้ายถูกโจรขโมยไปทั้งหมดสิบห้าบานด้วยกันครับ
ขโมยประตูเหรอคะ ถูกต้อง ประตูกับวงกบนี่แหละครับ
ตำรวจสพพระประแดงลงพื้นที่ไปในซอยสุขสวรรค์สามสิบเก้าหมู่สิบห้า
ตำบลบางพึ่งอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
หลังรับแจ้งจากนายถาพันธ์เครือนินอายุห้าสิบหกปีเป็นหัวหน้าคนงานรับเหมาก่อสร้าง
บอกว่าถูกคนร้ายไม่ทราบจำนวนขโมยบานประตูห้องน้ำสิบห้าบาน
วงกบอีกห้าชุดรวมเป็นเงินเนี่ยหมื่นกว่าบาท
เหตุมันเกิดขึ้นที่ไซส์งานก่อสร้างเป็นห้องเช่าห้องชุดเนี่ยนะฮะจำนวนสิบห้อง
จากการตรวจสอบพบบานประตูห้องน้ำที่วางเอาไว้ที่บริเวณตามห้องต่างๆสิบบานหายไป
ส่วนที่เหลือก็วางไว้อีกห้าบานนะฮะแล้วก็วงกบอีกห้าชุดก็หายไปด้วย
นายถาพันธ์ก็บอกว่าได้สั่งประตูแล้วก็วงกบมาติดตั้งในห้องน้ำที่อยู่ในสายงานก่อสร้างนี้
ซึ่งประตูต่างได้แยกวางไว้ห้องละหนึ่งบาน
แล้วก็เตรียมติดตั้งที่เหลืออีกห้าบานวางทับกันไว้
พร้อมกับวงกบอีกห้าชุดนะวางไว้ที่ห้องที่กำลังก่อสร้างก่อนที่
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาหยุดงานกันไปสองวันเพราะว่าป่วยก็ไม่ได้มีคนมาอยู่มาทำงาน

ปรากฏว่าบานประตูทั้งหมด สิบห้า บานรวมทั้งวงกบ ห้า ชุดหายไปคุณผู้ชม
โอ้โหลงทุนไปก็ต้องรีบไปแจ้งความสิครับ
พนักงานสอบสวนก็จะมีการสอบถามพยานแล้วก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่ใกล้เคียง
เพื่อติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ